ที่จะเปิดรับสมัครนะครับ
สอสอแบบเขตนะครับคุณผู้ชมครับ
พักพลังประชารัฐเขาก็เปิดตัวเลย
ว่าที่ผู้สมัครสอสอสี่ร้อยเก้าสิบสองคนครับ
เดียวกันเป็นพี่น้องร่วมชาติที่มีสายเลือดเดียวกันนะครับ ผมจึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมใจกันก้าวข้ามความขัดแย้ง
ผมพร้อมที่จะประสานประโยชน์
กับทุกฝ่ายพร้อมที่จะนำความรักความ
สามัคคีมาสู่ประเทศชาติของเราอย่างยั่งยืนตลอดไป
ตอนนี้คีย์เวิร์ดของพลังประชารัฐ
ก็มุ่งเน้นไปที่ก้าวข้ามความขัดแย้งฮะ
นี่เป็นบรรยากาศการเปิดตัวผู้สมัครสส

แล้วก็ผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อ เก้าสิบสอง คนของพลังประชารัฐ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพัก
ขึ้นปลาใสบนเวทีเสียงขึงขังจริงจัง
นะฮะประกาศอย่างที่ผมบอก
ข้ามความขัดแย้งนะครับ

และจะเอาความรักความสามัคคีคืนสู่ประเทศชาติให้ได้
ไปดูอีกพักหนึ่งภูมิใจไทยเขาบอก
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักเปิดตัว

ในจำนวนนี้มี นางสาว ชน ธิดา อัศวะเหม ผม ล้อ ชื่อแม่ เขาด้วย เลย
หรือว่าน้องเพลงนะครับลูกสาวของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวะเหม
อยู่อันดับห้าของปาร์ตี้ลิสต์ของภูมิใจไทยด้วย
นะครับนายอนุทินระบุว่าต้องอยู่ลำดับที่๕
เพราะว่าเป็นลูกสาวก็คือน้องเพลง
เขาเป็นแฟนของเป๊กเสรณีชายวีรกูล
ลูกชายสุดหล่อดีกรีนักเรียนนอกของคุณอนุทินไง
ก็ไม่แปลกใจอะไรที่นายอนุทินนะครับจะยกให้น้องเพลงเนี่ยเป็นลูกสาวแบบนี้ครับ
พาไปดูตัวตึงราชบุรีแล้วเป็นอดีตสสราชบุรีเขตสี่ด้วยคุณผู้ชมฮะ
คุณอัครเดชวงพิทักษ์โรธในพื้นที่เนี่ยคือแต่ก่อนแกอยู่พรรคประชาธิปัตย์ครับ
ก็ได้ฉายาตัวตึงราชบุรีแต่ปีนี้ย้ายมาพักรวมไทยสร้างชาติ
นี่คือตอนที่ คุณอัครเดชเนี่ยไปปราศัยที่สนามฟุตบอลวัดหัวโป่งอำเภอบ้านโป่งที่ราชบุรี
ก็เอาป้ายหาเสียงที่มีมือดีเนี่ย เอามีดไปกรีดคุณผู้ชมครับ
ไปกรีดป้ายหาเสียงโดยเฉพาะบริเวณตรงหน้าดูสิ โบเลยเป็นรูแบบนี้
แต่คุณอัครเดชก็เอามาประยุกต์เป็น pop-up ครับอ่าชาวบ้านคนไหนอยากมาโผล่หน้าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็มากันได้เลย
จำลองว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง ก็เป็นสีสันครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คลายเครียดกันไปอืม ครับ
คุณอัครเดชฝากไปยังมือมีดครับไม่รู้ใครนะบอกว่าถ้ามีปัญหาก็ป้ายหาเสียงเนี่ยอย่าเลยอย่ามาทำแบบนี้
อย่ามาทำลายป้ายหาเสียงมันไม่เกิดประโยชน์เป็นการทำลายทรัพย์สินของคนอื่นแล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
การเมืองยุคใหม่เนี่ยควรจะเป็นแบบสร้างสรรค์ไม่ใช่มาทำลายป้ายหาเสียงกันแบบนี้ครับ